คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของสุนัขพิษบูนะคะ
ที่ชนบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขพิษบูเอาไว้ตั้งแต่มันตัวเล็กอะค่ะ
ปรากฏว่ามีเพื่อนมาหาสุนัขพิษ บูจะไป กัดเพื่อนเขา ตามสนองห้องคิวหนึ่งหนึ่ง
เขาก็เลยไปช่วยกลายเป็นเจ้าของโดนกัดซะเอง
ตอนนี้เจ้าของก็เลยคิดหนักเลยว่าเอ๊ะไม่รู้ยังไงจะเลี้ยงต่อไหวไหมปรึกษากันอยู่อะ

ใช่ค่ะโดนกัดไปสองคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
เมื่อช่วงเย็นนะคะสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกสุนัขกัดได้รับบาดเจ็บสองคนนะคะ

ที่บ้านเลขที่ สองสองสามทับสี่ หมู่ แปด ค่ะ
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
นอนร้อนร้องคลวนคลางกันอยู่ค่ะสองคนเนี่ยนะคะแต่แผลหมากัดนี่มัน
ปวดนะ ใช่ค่ะมันกัดแล้วบางทีมันสะบัดแล้วแผลมันเปิดแผลมันฉีกอะค่ะ ลุกไม่ขึ้นจริงๆทั้งคู่เลยนะคะนางสาวดวงตาวันนุรัตน์อายุสี่สิบก็นอนร้องอยู่บนพื้น เห็นไหมคือแบบ คือลุกไม่ขึ้นเลย
แผลก็คือที่ต้นขาที่ต้นแขนนะคะ
ต้นแขนขวาถูกกัดแผลใหญ่มาก
แล้วตามแขนเนี่ยมีรอยเขี้ยวหลายจุดมากเลือดไหลเต็มเลย
ต้องทำแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันอีกหนึ่งคนที่โดนกัด
นายวิชาคงประเวทอายุสี่สิบสามก็นอนร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวดเหมือนกัน
ถูกกัดเป็นรูที่ข้อมือทั้งสองข้างเลยนะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลบ้านบึงทั้งคู่เลย
นายรุ่งอาทิตย์สุระสรางอายุห้าสิบปี
เป็นสามีของนางสาวดวงตาที่เป็นคนเจ็บอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเรื่องมีเพื่อนของนายวิชามาหาที่บ้าน
พอเพื่อนเข้ามาปุ๊บ เจ้าหวาน สุนัขเพศผู้สายพันธุ์พิษบูตัวสีน้ำตาล ครับ
อายุสี่ปีได้เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็ก
นายวิชาเข้ามาเจ้าหวานกระโดดหาเลยนี่นะคะเจ้าหวาน
กระโดดไปหาแล้วเหมือนจะกัดครับคนเจ็บทั้งสองคนเนี่ยค่ะ
เขาเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กไงเขาก็พยายามจะไปจับมัน
พยายามจะไปช่วยคือดึงเจ้าหวานเนี่ยนะ เจ้าหวานมันเลยโมโห
หันมากัดสองคนนี้ค่ะจนสองคนนี้ที่เป็นเจ้าของอะบาดเจ็บทั้งคู่
ส่วนนายวิชาที่มาหาเกือบจะโดนกัดไปแล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป
ทีนี้นะคะก็ได้มีการจับเจ้าหวานล่ามโซ่ โทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือคนเจ็บ
นายรุ่งอาทิตย์ก็เลยบอกว่าเจ้าหวานตัวเนี้ย ตัวเขาเองกับภรรยาเลี้ยงไว้ตั้งแต่มันตัวเล็ก ครับ
ไม่เคยกัดใครมาก่อนเลย ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าช่วงนี้อากาศร้อนหรือเปล่า
หรือเพื่อนที่มาหาในบ้านคงเข้ามาแล้วแบบไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
จังหวะที่มันหงุดหงิดพอดีก็เลยโอ้โหเกิดเรื่องแบบนี้
ทีนี้ค่ะเจ้าของกุมขมับเลยคุยกันสองคนสามีพระยาว่าเอาไงดี
จะเลี้ยงต่อไหม จะเลี้ยงไหวไหม ภรรยาบอกไม่กล้าเลี้ยงแล้วอะนั่นน่ะสิ
ภรรยากลัวไม่รู้จะยังไงดีค่ะ
ครับ นั่งลง นั่งลง นั่งลง มันเคยกัดใครไหม

มันมีเคสแรกใช่ไหมที่มันกัด ใช่ใช่ เข้าไปห้ามไปห้ามมันก็กระโดดฟ้าคนเลย
พระเจ้าของเลย ก็คือว่ามีคนนอกเข้ามาก่อน ใช่
แล้วก็ยังไงนะฮะ ไอ้เจ้าของเนี่ยก็วิ่งออกไปห้าม
ไปห้ามปุ๊บมันโมโหอะมันก็เลยซัดเจ้าของเลย
เจ้าของยังโดนกัดเลยอะ คือคนเจ็บนี่สองคนนะฮะ
คือสุนัขเนี่ยอย่างพิษบลูพันธุร้ายลักษณะแบบนี้เนี่ย
บางทีสัญชาติยานของสุนัขจะพันไหนก็แล้วแต่ เจ้าของเนี่ยที่เขารู้สึกเป็นเจ้านายเนี่ยมันจะมีอยู่คนเดียว
ค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยสุนัขอาจจะไม่รู้แล้วใครเป็นเจ้านงเจ้านายอะไรพวกนี้เนี่ย
ไม่รู้มันหงุดหงิดอะไรด้วยหรือเปล่าจังหวะตรงนั้นน่ะ